พี่น้องกันเขาคุยกันพี่แคนดี้เขารู้ปัญหาของน้องทุกเรื่องนะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็ยืนยันว่าพี่โทนี่เนี่ยยังโสดอยู่ยังมีชีวิตแฮปปี้แบบนี้อยู่
ยังไม่มีใครมาดามหัวใจไม่มีใครเป็นมือที่สามเรื่องนี้แน่นอน
ใช่สำหรับโทนี่เนี่ยตอนนี้ยืนยันว่าโสด